คุณผู้ชมครับที่อ่างทองเขามีการแข่งขันเรือยาวใช่ไหมฮะ
ชาวบ้านก็ไปลงแพรบริมน้ำที่หน้าวัดป่าโมก

เพื่อจะไปชมไปเชียร์การแข่งขันเรือยาว

ไปดูวินาทีที่ชาวบ้านต่างหนีออกมาจากแพร่
เนี่ยนะครับ

ใช่นะครับนี่เป็นวินาทีที่ชาวบ้านกระโดดหนีตายลงมาจากแพรบริมน้ำ
หน้าวัดป่าโมกวรวิหารที่ตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก่อนที่แพร่จะค่อยจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำเรือเข้าช่วยเหลือ
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในแพร่ส่วนใหญ่
กระโดดลงน้ำแล้วไหว้กลับเข้าฝั่ง
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ค่อยจมลงเกือบทั้งหลังนะครับ
โดยผู้ที่ถ่ายคลิปได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าขณะที่ชาวบ้านลงไปในแพรบริมน้ำเจ้าพระยา

ก็เพื่อจะไปดูการแข่งขันเรือยาวประเพณี
แต่มีชาวบ้านลงในแพร่จำนวนมากนะครับ
ทำให้รับน้ำหนักไม่ไหว
แพร่ก็เริ่มเอียงแล้วค่อยจมลงไปในน้ำ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเตือนอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อย่าลงแพร่กันเยอะนะพ่อแม่พี่น้อง

สำหรับแพร่ดังกล่าวนี้ผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างเอาไว้
ที่ท่าน้ำวัดป่าโมกทั้งหมดสี่หลัง
เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวลงไปให้อาหารปลานะครับ
แล้วก็แพร่หลังที่ล่มเป็นแพร่ทรงแปดเหลี่ยม
นี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบใหม่
ให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ลงไปภายในแพร่ที่ยังใช้งานได้เท่านั้น
และยังมีการแข่งขันเรือพายประเพณีต่อไปนะครับ